แดงแดงแดงแดงแดงแดง

ถ้าเดินไปแบบลิเกไปช้ามากนะหนู

มากับผู้หญิงคนนี้ นะผมรู้เลยคุณแม่คุณพ่อครับ ค่ะ

มีของอร่อยมาฝากวันนี้จะพามาตามหาร้านอาหารอีสาน
และเมนูเด็ดของเขาคือลาบปลาดุกทอด

คงไม่มีกรรมวิธีที่แบบว่าพิถีพิถันขนาดเนี้ย
ที่สำคัญนะคะเขาขายดิบขายดี
จนปลดหนี้บ้านราคาเกือบสิบล้านได้

เป็นเทปที่เล่นใหญ่ที่สุดเลย
ถ้าเขาทำได้ขนาดนั้นหนูอยากจะไปขโมยสูตร

ไป ตาม มาครับ ไปตามไปดูว่า เศรษฐี ป้ายแดงของเราคือใคร

ของเจ้าของร้านแซ่บอีสานสาขาสองเทพรัก
กับเมนูเด็ดวันนี้ลาบปลาดุกทอด
ครับร้านลับริมทางบนถนนเทพรัก
ที่มีเมนูอีสานหลากหลายเมนู
ส้มตำของย่างและเมนูต้ม
แต่เมนูเด็ดที่มาที่ร้านแล้วไม่สั่งไม่ได้เลย
นั่นก็คือลาบปลาดุกทอดนี่แหละครับ
ที่วันหนึ่งเนี่ยย่างไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
หมักทั้งย่างและลาบกันเอง

ให้น้องใบตองและพี่เอชายา
พาไปขอเคล็ดลับกันเลยครับ
คือร้านนี้เป็นร้านอาหารอีสานใช่ไหมพี่

เอาสูตรมาจากไหนตัวเองเป็นคนอีสานหรือว่ายังไงคะ

แฟนกับเมียนี่ใช่คนคนเดียวกันไหม คนเดียว ใช่ครับ

วัตถุดิบในร้านเนี่ยพี่อิ๋วเป็นคนเลือกเองหมดทุกอย่างเลย

อย่างเช่นปลาดุกข้าวคั่วพริกป่นหรืออะไรอย่างนี้

ปลาดุกย่างที่ร้านเขาบอกว่าเด็ดมากนะ

แล้ววันหนึ่งใช้ปลาดุกเยอะขนาดไหน

สองร้อย ตัว อันนี้สาขาเดียวปะเนี่ย

ใช่แปลกฉีกออกไปแล้วก็เลยแบบเอ๊ะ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

ไหร่นะ ประมาณเท่าไหร่นะ อย่าอย่าพูดดังอย่าพูด
ห้าหมื่นได้ ว้าย อย่าพูดบอกต่อ

เออไปฝากด้วย แล้วก็หิ้วไปฝากด้วยนะปลาดุงปลาดุกอะไร น่ะ เดี๋ยวสิ ได้ แล้ว ตังค์อะ

จะเปิดเคล็ดลับการทำเมนูลาบปลาดุกทอด
ซึ่งอันดับแรกก็คือการนำปลาดุกสดไปหมัก
โดยเริ่มจากการทำน้ำหมักประกอบไปด้วย
น้ำตาลปี๊บผงปรุงรสซอสปรุงรส
สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ละลายให้เข้ากัน
จากนั้นนำปลาดุกมาหมักทิ้งไว้ข้ามคืน
เพื่อให้น้ำหมักซึมเข้าไปในเนื้อปลา
แล้วจึงนำมาย่างในเตานั่นเองล่ะครับ
เรียกว่ากว่าจะได้ปลาดุกย่าง
ที่หอมร้อนน่ากินแบบนี้เนี่ย
ต้องใช้เวลาหมักข้ามวันข้ามคืนกันเลยล่ะครับ
พอเราได้ปลาดุกย่างกันแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็ให้น้องใบตอง
ไปทำลาบปลาดุกทอดกันต่อเลยครับ

ค่ะเปิดสูตรลาบปลาดุกทอด
ดอะเริ่มขั้นตอนแรกอันนี้คือปลาดุกย่าง

แล้วก็ เราต้องเอามาแล่เอาก้างออก แล้วเราก็สับให้ละเอียด ย่างเสร็จปั๊บ อ๋อ
ครับเรียบร้อยคร
เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นก็จะ เอาไป โอเคค่ะ ก็ ไปทอดเลยครับ
ใช้น้ำมันเยอะมากนะคะ น้ำมันท่วมเลยใช่ครับเพื่อ

ยิ่งดี อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้ ดีแล้วที่อยู่ไกล ก็คือใช้เวลาทอดนานแค่ไหนคะ

ก็คือถ้าว่ามันฟูแล้วก็เนื้อปลาสุก
เราก็เอาตักขึ้นได้เลยสะเด็ดน้ำมันแป๊บนึง

อ่า อุ้ยน่ากินมาก
ทอดเสร็จก็เอาไปลาบต่อค่ะ
พร้อมยำแล้วค่ะ มา
เริ่มเลย ใส่น้ำปลาครึ่งช้อน
มะนาวค่ะ มะนาวเกือบเต็มช้อน

น้ำเชื่อมนิดนึง

เขาควนแล้วก็พริกโหลดค่ะแล้วก็ควนเลยค่ะควนเลยเลย
เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมผักชี ได้เลยหอมแดง ค่ะ คนเลยคนเลย
คนไปอย่างนั้นแหละแล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ
บดูดิ น่ากินมากทุกคนลาบปลาดุกทอดค่ะ เสร็จไปแล้วกับลาบปลาดุกทอดเมนูเด็ดประจำร้าน
แต่วันนี้พี่อิ๋วก็ใจดีใจดีเปิดเคล็ดลับการทำอีกหนึ่งเมนูขายดีของทางร้านนั่นก็คือต้มอ่อมหมู
โดยขั้นตอนแรกก็จะเริ่มจากการนำน้ำซุปมาต้มจนเดือดใส่ผ่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกและเนื้อหมูชิ้นปรุงรสด้วยน้ำปลา
จากนั้นใส่ข้าวคั่วรอจนสุกก็เติมผักชีลาวโหระพากะหล่ำผักกาดขาวถั่วฝักยาวน้ำปลาร้า
แค่นี้เราก็จะได้เมนูต้มอ่อมหมูสูตรเด็ดจากทางร้านแล้วล่ะครับรสชาติจะถูกอกถูกใจน้องใบตองขนาดไหนตามไปชิมกันเลยครับ
มาแล้วค่ะพร้อมชิมแล้วโอ้โหเยอะแยะมากมายหลากหลายมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวแนะนำก่อนนะอันนี้ลาบ ลาบปลาดุกทอด
ใช่ตำปูปลาร้าหอยเชอรี่นี่จะเป็นนมย่างครับ
หมู ทุกคนค่ะน้ำลายไหลแล้ว เป็นปลาดุกที่ข้างนอกกรอบ
จัดจ้านเข้มข้นกลมกล่อมแบบสาม สี่ ห้า หก เจ็ดรสอะ

ต่อกันที่อ่อมหมู

มันคือแกงอ่อมอะที่แบบถูกต้องอะ
มันหวานน้ำซุปหอมกลิ่นสมุนไพรต่างๆอะ
อร่อยมากต่อกันที่นมย่าง
มันจะมีความนุ่ม ๆเด้งๆแล้วก็มีกลิ่นหอมๆนิดนึง นุ่ม
อะเมนูต่อไปส้มตำหอยเชอรี่
ปลาร้า ดีมาก
หอยเชอรี่อะกรึบๆเด้งๆ
เส้นมะละกอของที่นี่เขาจะเป็นแบบสับค่ะทุกคน
มันให้รสสัมผัสที่มันแบบมีหลายเลเยอร์ในปากเด็ดตรงนี้อะ
มาถึงเมนูสุดท้ายแล้วนะคะ

หวานเผ็ดเปรี้ยวเค็มหอยสดมาก ใช่ครับ
ใส่เครื่องมันจะหวานหอมเจียวอะ
ใช่ครับใช่ครับหอมเจียวจะทำให้หอมให้หวาน เจียว
แซ่บหลายหลายกับเมนูอีสานจากร้านแซ่บอีสานสาขาสอง
เทพรักกันไปแล้วต่อไป
เรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของพี่อิ๋ว

เพราะที่บ้านไม่มีเงินส่งเสีย
เลยตัดสินใจมาเป็นเด็กแบกน้ำแข็ง

สู้ชีวิตเพียงลำพังในกรทม.
แล้วอะไรทำให้มีทุกวันนี้ได้ล่ะครับ
อยากจะถามเรื่องราวชีวิตพี่อิ๋วก่อน
จะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีป้ายแดงวันนี้

บางทีบางวันนี้ลุกนอนลุกไม่ได้เลยปวดขาเหนื่อย

มาทำเป็นพนักงานขับรถส่งของ

หมื่นห้านี่โอเคไหมตอนนั้นก็

แล้วก็เหลือบ้าง อยู่มาวันหนึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้น
ที่ทำให้ไปเจอกับเนื้อคู่

คือวันนั้นผมไปนั่งกินส้มตำ

แอบซื้อแอบกินบ่อยๆ แอบ ใช่ ใช่

ตำอยู่ น่ารักดีนะครับ

และเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ก็คือแฟน

ผมก่อน ฮะ เรารู้สึกไงตอนนั้น

เชิญค่ะพี่นก เขาบอกว่าพี่นกก็แหละเป็นคนไปชอบเขาเป็นคนไปขอเบอร์เขา
ใช่ เขาอวยตัวเองหรือเปล่าไปขอเขายังไงไป
ก็แบบ cover เนี่ยค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ผู้ชายอวบๆค่ะช่วงนั้น ผู้ชายหุ่นหมีหมี

แต่งงาน ไปแต่งที่ไหน ได้ไปแต่งงานไปแต่งที่ลาวเลย
เป็นแบบประเพณีทางลาว ใช่ไหมคะ หลังจากแต่งงานกันเสร็จปั๊บ ใช่เลย
ใช่ครับก็มาหาเช่าห้องเป็นสลัม

ฝนตกก็โอ้โหรั่ว แปะเลยใช่ เปาะแปะเปาะ

เคยลำบากถึงขั้นไหนคะ

เพราะช่วงนั้นเราหาคนเดียวเนอะพี่มันมันมันมันไม่ทัน
ก็เลยคุยกันว่าอยากขายของ
ก็เป็นอาหารอีสานเลย อาหารอีสาน
ก็คือพี่นกเคย มีพื้นฐานอยู่แล้ว ก็

แกมีรถอยู่คันนึง แกก็เลยเอาไปเข้าไฟแนนซ์ให้ ค่ะ
ลงทุนวันแรกอะลงทุนกับค่าวัตถุดิบต่างๆไปเท่าไหร่ ประมา
สองพัน แล้วขายได้ไหม

เคยไม่ได้เลยก็มี แบบไม่ได้ล้างจานเลยอะ มีค่ะใช่ค่ะ ก็ท้อค่ะก็นั่งตรง ข้าง รถเข็นค่ะก็แบบแย่นะเราก็แย่ หรอ ท้อไหมอะพี่นก ท้อ ก็ คุยกัน ใช่ครับ

แบบเขาก็ยังขายฟุตบาทด้วย ค่ะก็เลยแบบ อ๋ อ
นี้ท้อกันท้อกันแบบมันไม่มีเงินแล้วสอง
คนก็เลยเลิกขายค่ะ
ผมไปเจอตึกอยู่ตึกหนึ่งแถวรัชดา

แสนนึงเนี่ยก็คือไปจ่ายเป็นค่าเช่า
เป็นค่ามัดจำแล้วก็เป็นตกแต่งร้าน

เหมือนที่เขาโดนธนาคารยึดไปแล้วอย่างนี้
แล้วเหมือนเขามาหลอกเราให้เราไปเช่า

ตอนนั้นรู้สึกไงอะพี่นก

ใช่ครับมันมืดมันมืดไปหันไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหาใช่ค่ะ

ด้วยความที่พี่อิ๋วเองก็เป็นนักสู้

คือท้อไหมท้อเครียดไหมเครียด

นึงคือแบบหนูขายไม่ได้นะหัวค่ำอะค่ะ
จะเก็บร้านกันแล้วค่ะ จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งมาประมาณ ยี่สิบกว่าคน

ใช่ ถือนั่งทานเลยเต็มโต๊ะเต็มร้านเลยค่ะ ใช่ครับเต็มร้านเลย ที่อ๋อ
สามสิบคนตอนนั้นจะ เก็บอยู่แล้ว ใช่ ใช่ประมาณสี่ ห้าพัน ก็คือ ก็คือได้ประมาณสี่ห้าพันเนาะ ยอดอะก็คือ มีกำลังใจขึ้นแล้วค่ะ
วันต่อไปมันก็จะเริ่มมาทีละหนึ่ง สอง สาม สี่อะไร อย่างเงี้ยครับ ใช่ ค่ะเริ่ม มี เริ่มมีเรื่อย
จากยอดขายแบบหลักพันสองพันสามพันสี่พันห้าขยับเป็นหลักหมื่น
หลักหมื่นเลยครับ ใช้เวลาขายสองปีในที่สุดสามารถล้างหนี้ สองปี ล้างหนี้หมด
ห้าแสนกว่าบาท วันที่แบบมันปิดหนี้ห้าแสนปั๊บอะรู้สึกยังไง ใช่ครับ
โล่งเลยพี่ ยกภูเขาออกจากอกเลยใช่ ครับดีใจ มากใช่ครับ ดีใจ เลยใช่ครับ แล้วก็ ดีใจมาก ค่ะใช่ค่ะกอดกันคือแบบเราเราก็ทำได้นะเราก็ สู้มาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยใช่ค่ะ ดีใจมากกอด กันเลยไหมแบบ
เข้าสู่ปีที่สี่ของการขาย ซื้อบ้าน บ้านหลังแรก บ้านหลังแรก แถวไหนคะ ใช่ครับ ซื้อบ้าน ใช่ครับ
แถวสุขาภิบาลห้าครับ เจ็ดล้านกว่าบาทเจ็ดล้านสี่แสน ราคาเท่าไหร่
ปีผ่านไปวางเงินดาวซื้อบ้านหนึ่งล้านบาท
ความภูมิใจของเราจับเงินล้านครั้งแรก

มันตื่นเต้นพี่ มันสั่น สั่นไปหมด ตื่น เต้นค่ะ ใช่ ค่ะ แบบ เงิ
ล้านหนึ่ง ของฉัน น่ะ จากคนที่แบบศูนย์ ใช้คำนี้เนาะ ใช่ครับเงินหนึ่งล้าน ใช่ครับ ใช่ ค่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ค่ะ
ศูนย์เลยแล้วก็สู้มาเรื่อยๆจน มีทุกวันนี้แหละ ค่ะ โอ้
ทุกวันนี้นี่ก็คือสาขาสองแล้วนะ
ใช่ครับ ประมาณปี สาขานี้เปิดมานานแค่ไหนแล้ว
อยากให้พี่นกพูดอะไรถึงพี่อิ๋วหน่อย

ใจอยู่กับเขาใช้ชีวิตด้วยกันจับมือกันวันที่ตั้งแต่วันที่กอดกันร้องไห้ด้วยความทุกข์อะ
จนวันที่แบบมันปลื้มปริ่มด้วยความสุขวันนี้
ขอบคุณเขาที่อยู่เคียงข้างหนูอะค่ะ

เขาสู้มากับหนูเขาก็จะให้กำลังใจหนูตลอดค่ะ

ใช่ครับผมก็จะต่างคนต่างให้กำลังใจกัน

มีความสุขในแบบของเขาอยู่แล้วครับ

วันที่สุขที่สุด เราก็ยังอยู่ ก็อยู่
ด้วยกัน
อยากให้พี่อิ๋วฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

ท้อแท้กับชีวิตบ้างไปต่อไม่ได้
ปัญหาทุกอย่างมันมันเข้ามาตลอดพี่ อืม
อยู่ที่ว่าเราจะอยู่กับปัญหายังไง

วันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยว

เดี๋ยวหนูขอลาบปลาดุกหน่อยนะคะไปฝากพี่เอค่ะ